จะมากลับมาดูในส่วนของบ้านเราก็ต้องยอมรับว่า
ณวันนี้ล่าสุดก็คือพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นคือเยอะที่สุด
คือวันเดียวเนี่ยหกสิบรายหกสิบราย
เมื่อวานเราเพิ่งบอกว่าโอ้โหวันนี้เยอะที่สุดเลยครับท่านผู้ชมครับสามสิบห้าราย
แต่วันนี้คือหกสิบคือเพิ่มมาอีกเกือบเท่านึงอะนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำว่าคือรักษาหายนะรักษาหายก็จำนวนไม่น้อยนะคะ
แพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ
เป็นคนออกมาเปิดเผยนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก หกสิบ รายนะคะ
แบ่งเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแบ่งเป็นสองกลุ่ม
คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายเดิม ที่ติดเชื้อจากสนามมวยและสถานบันเทิง สี่สิบสาม รายค่ะ
ในจำนวนนี้ติดเชื้อจากสนามมวยสิบสองราย เป็นผู้ชม
ญาติของผู้ชมมวย คนดูแลค่ายมวย เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสนามมวยลุมพินี
และสนามมวยราชดำเนินรวมถึงสนามมวยจิตเมืองนนท์
ติดจากสถานบันเทิง
ทุกตำแหน่งในผับค่ะหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ดีเจพนักงานทำความสะอาด พ่อครัวพิธีกรรองผู้จัดการร้านแคชเชียร์คนเที่ยวแฟนคนไปเที่ยว
สถานบันเทิงคือย่านทองหล่อด้วยย่านทองหล่อเป็นหลัก
สวนหลวงก็มีสุขุมวิทย์ก็ด้วยค่ะครับนี่นะคะอีกกลุ่มนึงค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่สัมผัสกับผู้ที่มีรายงานมาก่อนหน้านี้สิบสองรายอะค่ะ
คือเพื่อนร่วมงาน ภรรยา ผู้โดยสารร่วมเที่ยวบิน
ลูกเรือสายการบินแอร์โฮสเตจพนักงานคาโก้
ซึ่งมีพฤติกรรมเสี่ยงดื่มเหล้าร่วมกันอืม
กินข้าวร่วมวงกันนี่เป็นลักษณะเป็นกลุ่มก้อน ครับ
นี่นะคะ ห้ารายสุดท้ายคือเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนา อืม
คุณผู้ชมคะขณะที่กลุ่มที่สองนะคะเป็นผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ
อันนี้คือรายใหม่เลยสิบเจ็ดราย คือคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
เก้ารายนะคะกลับมาจากไต้หวันฝรั่งเศสอังกฤษ อินเดียอิตาลี
กัมพูชา มาเลเซีย ญี่ปุ่น เยอรมนี อิหร่าน บางรายไปมากกว่าหนึ่งประเทศด้วยนะคะ
ครับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ทำงานใกล้ชิดกับคนต่างชาติ
อันนี้มีสามรายเป็นครูพี่เลี้ยงเป็นพนักงานเช็คอิน
เป็นเพื่อนต่างชาติ และมีกลุ่มที่ทำงานในสถานที่แออัด
ต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมากอันนี้หนึ่งราย
อันนี้คือเทรนเนอร์ค่ะเทรนเนอร์สอนออกกำลังกายเนี่ยค่ะ
นี่หนึ่งรายนะคะมีสี่รายที่ต้องรอผลการสอบสวนโรคเพิ่มเติม
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้สื่อข่าวหนึ่งราย และเป็นผู้ที่กลับจากการร่วมพิธีทางศาสนา นี่คือแจกแจงนะคะ อืม
รายละเอียดเป็นแบบนี้นะคะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ผู้ป่วยที่พบในไทยมากที่สุดเนี่ยค่ะ คืออยู่ในกลุ่มที่ติดเชื้อจากสถานบันเทิงมากที่สุดเลยนะคะ
คุณผู้ชม สะสมรวมห้าสิบเจ็ดรายนะคะอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ
สะสมรวมทั้งหมดห้าสิบเจ็ดราย รองลงมาคือกลุ่มสนามมวย ห้าสิบสองราย
ในส่วนของสนามมวยเนี่ยค่ะมีผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ชมแล้วเขามาจากต่างจังหวัด
อ่าใช่ พอป่วยกลับภูมิลำเนา ไปจังหวัดของตน อ่า ครับ
หมายความว่าเอาเชื้อกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองด้วย อืม
ที่สำคัญมีบางคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอะค่ะ
เป็นผู้เสี่ยงเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีคนติดใช่ไหมคะ
ครับแต่ไม่กักกันตัวเองอืม
คำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข
ไปมีกิจกรรมโน่นนี่กับผู้อื่นในสังคม

ดังนั้นคนที่รู้ตัวเองว่าเสี่ยง
กรมควบคุมโรคบอกมาเลยว่าขอเถอะ
รับผิดชอบต่อสังคมด้วย

ภาพรวมสะสมในไทยณตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบสองรายนะคะ
รักษาหายนะคะต้องย้ำว่ารักษาหายก็จำนวนไม่น้อย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้วเนี่ยสี่สิบสองราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล สองร้อยยี่สิบเก้า ราย
แต่น่าเป็นห่วงก็คือมีอาการหนักอยู่สามรายนะคะ
เสียชีวิตยังแค่หนึ่งศพนะคะ
โอ้โห คือจากสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย

เกือบครึ่งเนี่ยคือมาจากสถานบันเทิงกับสนามมวย ใช่ค่ะ
เขาถึงต้องปิดก่อนสิบสี่วันในขณะนี้
บางอย่างก็ปิดเป็นการชั่วคราวไปก่อนเลย

วันนี้พอรู้ว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้น
ที่เป็นผู้ป่วยใหม่วันนี้ที่แถลงเนี่ยหกสิบคน ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ก็ไปที่กระทรวงสาธารณสุขทันทีเลยนะ
คือไปประชุมกับทีมแพทย์นะ

แล้วมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน
ที่มาประชุมมาคุยกับนายกเนี่ยนะ
ให้ข้อมูลเอาไว้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมาก
เกี่ยวกับสถานการณ์ของโควิดสิบเก้านะครับ
เราให้ท่านฟังนะครับบางช่วงบางตอนนะฮะที่เราคัดมานะครับ

ว่าก่อนที่มีรัฐบาลจีนจะใช้มาตรการเข้มข้นเนี่ยนะครับ นะฮะ
มีผู้ที่แพร่เชื้อโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อ
เนี่ยหรือเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษว่า undocumented case เนี่ย

ต่อมาเรื่องเดียวกันนี่นะครับว่า
เมื่อมีประเทศจีนมีมาตรการเข้มข้นออกมาแล้วเนี่ย
ทำให้คนซึ่งสามารถแพร่เชื้อโดยที่ไม่รู้ว่าติดเชื้อ

เหลือแค่จุดห้าเท่าของคนที่ติดเชื้อครับ

เรามีมาตรการเข้มข้นแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้น
นี่คือสิ่งที่อยากให้พวกเราสื่อสำคัญมาก

ให้เข้าใจตรงนี้ครับ ท่านต้องอดทน ท่านต้องลำบาก

ไม่งั้นท่านจะทำลายประเทศชาติ
โรคนี้ที่เป็นเนี่ยนะครับ ทุกคนกลัวตั้งแต่เริ่มต้น
แต่ก็ขอให้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ผู้ป่วยโรคนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแทบจะมีอาการน้อยมากเลย
เดินเหินไปไหนมาไหนเนี่ยได้สบายเลย
มีเพียงส่วนน้อยแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ที่อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องเข้าโรงพยาบาล

แล้วก็มีจำนวนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
ที่อาจจะอยู่ในขั้นวิกฤตที่จะต้องนอน ไอ ซี ยู

ถึงเรื่องธรรมชาติของโรคว่ามันเป็นแบบนี้
ผมเชื่อเลยว่าอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย
พวกเราก็จะเริ่มยอมรับขึ้น
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ป่วยแล้ว

อาจจะเอายาไปกิน

แล้วก็หายเป็นปกติดี
โรงพยาบาลเนี่ยจะได้ใช้แรง

มาดูแลผู้ป่วยที่มีอาการมาก

ทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคำตอบ

อย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับเราตรวจ

จนกระทั่งมีปริมาณพอให้เราตรวจเนี่ย
มันมีสิ่งที่ในทางวิชาการเราเรียกว่า
วันที่รับเชื้อวันแรกกับวันที่ตรวจเจอเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ควรนะซึ่งขณะนี้เราใช้ Magic Number คือตัว ห้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นลองนึกถึงภาพนะครับว่าถ้าท่านไปรับเชื้อมาเมื่อคืน แล้ววันรุ่งขึ้นท่านก็มาตรวจ
ครับ แล้วท่านก็ไปเที่ยวบอกใครๆว่าท่านไม่ติดเชื้อ

ท่านจะเอาไปแพร่ให้คนรอบข้าง

ที่ติดจากกลุ่มก้อนของของเรื่องของสนามมวยเนี่ย
ปรากฏว่าไปโพสต์ว่าตัวตรวจเชื้อเสร็จแล้วไม่ติดครับ
ทั้งที่อีก สามสี่ วันถัดมาป่วยเป็นไข้

อะไรคือข้อแนะนำหรือมาตรการที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ
แต่คนไม่กลัวเท่าเดี๋ยวนี้

เพราะสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียนนะครับว่า
มันมีสื่อกระแสหลักเป็นหลักสิบปีที่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีสื่อโซเชียลเยอะมาก
เพราะฉะนั้นต้องอาศัยสื่อพวกท่านครับ
ในการที่จะ สื่อสารกับประชาชน นะครับ
ให้มั่นใจในกระทรวงสาธารณสุข
เพราะว่าผมได้เรียนท่านประหลัดครับ
ท่านทิบดีท่านรองปลัดหมดแล้วว่า
ถึงพวกท่านเพื่อท่านส่งไปที่ประชาชน

และประชาชนจะได้เดินไปกับพวกเรา อืม
ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลย
จริงค่ะนะคะทีนี้ค่ะในหลายหลายจังหวัดนะคะ

ว่าราชการจังหวัดจะมีมาตรการอย่างไรออกมา
จะมีผู้ติดเชื้อหรือไม่มีก็ตามก็จะต้องเฝ้าระวังกันอยู่ดี
อย่างบางพื้นที่ที่เขามีสถานที่ที่คนไปรวมตัวกันเยอะ

ล่าสุดค่ะคณะกรรมการบริหารเกาะคำชโนธ
สั่งปิดสิบสี่วันคนก็ไป
ขอโชคขอลาบกันเยอะเป็นประจำ
ปิดสิบสี่วันนะคะครับหลังจากมีการระบาดของโควิดสิบเก้า
งดกิจกรรมที่ไปชุมนุมกันเยอะ
ก็เลยมีการประชุมร่วมกันแล้วนะคะ
ปิดเกาะคำชโนธวังนาคินบ้านโนนเมืองหมู่สิบ
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เพราะว่าแต่ละวันคนไปเกาะคำชโนธ
วันละหนึ่งหมื่นนะคุณภาคภูมิเฉลี่ย
วันเป็นหมื่นนะ นี่พอสนามมวยลุมพินีเลยนะที่ไป

คณะกรรมการสั่งปิดสะพานนาคาราช
ซึ่งเป็นทางเดียวที่จะสามารถเข้าเกาะคำชโนธวังนาคิน
ห้ามประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ากราบไหว้
ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาสิบสี่วัน
ก็คือตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมถึงห้าเมษายน
มีกำหนดเปิดคำชโนธให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวไปกราบไหว้ได้อีกครั้ง
นู่นเลยนะคะหกเมษายนนะคะ
ถ้านักท่องเที่ยวอยากจะเดินทางไปกราบไหว้
ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ให้ไปไหว้ได้ที่บริเวณลานบวงสวงอยู่ด้านนอกเกาะคำชโนธ
หันหน้าเข้าทางเกาะตั้งจิตอธิษฐานขอพรตรงนั้นได้นะคะ
ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายนิรัติพงศิษฐิถาวร

รายงานข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินของจังหวัด
บอกว่าปัจจุบันมีประชาชนเดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
คนที่มาในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
กักตัวครบสิบสี่วันแล้วแปดร้อยเจ็ดสิบคน
อยู่ระหว่างการกักตัวเองที่บ้านแปดร้อยสามสิบสามคน
เบื้องต้นมีคนเข้าเกณฑ์ในการตรวจหาเชื้อ
ค่ะร้อยคนเข้าเกณฑ์เหมือนกับว่าเสี่ยง
ผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อเก้าสิบสองคน

ดังนั้นณตอนนี้อุดรธานียังไม่มีคนติดโรคโควิดสิบเก้า
แต่คนเดินทางเข้าไปเยอะก็ป้องกันเอาไว้ก่อน
วันนี้มีการแชร์ภาพของคุณหมอหลายท่านนะฮะ
ที่ขอแรงพวกเราคนไทยทุกคนนะ
บอกว่าตอนนี้คุณหมอเนี่ยก็ทำงานหนักอยู่ที่โรงพยาบาล
เพื่อพวกเราทุกคนเนี่ยเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
แต่ขอแรงพวกเราหน่อยได้ไหม

ไปผับไปบาร์ไปสนามมวย

คือถ้าเลี่ยงได้เนี่ยอย่าไปเลยนะ

ก็สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อย

ไอจะจามก็ปิดปากปิดจมูก

ให้อยู่บ้านเพียงอย่างเดียวทุกคนนะ

ค่ะเพื่อพวกคุณหมอเขาจะได้มีแรงในการทำงาน